หลักหรือว่าสายรองก็แล้วแต่นะครับทุกผู้ชมครับดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่นครสวรรค์ตรงนี้เลยนะฮะ
นี่ฮะ ดูนะครับกระบะสองคันนี้ โอ้โห เต็มเต็มเลยค่ะ
คือทางจากด้านบนเนี่ยลงมาหาเราเนี่ยอันนี้คือถนนสายหลัก
ส่วนขวามือมาเนี่ยนี่คือถนนสายรอง ค่ะ ดูนะครับ
โอ้โห ก็ไม่ได้มีคันไหนแตะเบรกเลยนะถ้าดูจาก ภาพ นี้นะคะ ใช่ ฮะ
สี่แยกวัดใจจริงจริงแต่โดยตามหลักแล้วเนี่ยค่ะ
คือยังไงถนนสายรองคุณต้องหยุดก่อน ใช่ค่ะ
เห็นเส้นทึบขาวตรงนี้ไหมฮะตรงถนนสายรองเนี่ย
คือคุณต้องหยุดดูหน่อยนะ โอ้โหแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ย
มีคนเจ็บสิบห้าคนนะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นถนนภัยสาลีวังพิกุลนะครับ
สี่แยกบ้านเขาใหญ่ตำบลนาขอมที่นครสวรรค์
กระบะสองคันนี้นะคันหนึ่งมาจากสายหลัก
คันหนึ่งมาจากสายรองหลังเกิดเหตุทางกู้ภัย
นะทางตำรวจสพภัยสารีก็มาช่วยกันนะฮะ
สองคันนี้เนี่ยคนเจ็บรวมสิบห้าคนนะครับ
คือคันนึงเนี่ยเป็นกระบะที่มีคนขับเจ็บ
ชื่อนายสลาวุฒิอายุยี่สิบเอ็ดปีนะ อีกคันนึงเนี่ยนะฮะ
ชื่อนายนิกรอายุสามสิบแปดปีนะครับแต่คันที่มาจากสายรองเนี่ย
คันนี้เขามีคนมาเยอะค่ะมีคนมาเยอะเหมือนกับกำลังพาคนที่จะเดินทาง
ไปอีกเส้นทางหนึ่งมาถึงจุดทางแยกตรงนี้นะฮะ
คือไม่ได้มีการเบรกกันเลยฮะสุดท้ายก็เลยเฉียวชนกัน
แล้วก็เจ็บไปสิบห้าคนในจำนวนนี้เนี่ยในสิบห้าคนเนี่ยมีเจ็ดคนที่บาดเจ็บสาหัสนะ
ค่ะ ก็เอามาเตือนกันไว้ โอ้โห นี่ คือต้องบอกว่าคือ